กันต่อนะฮะสำหรับปฏิบัติการในการค้นหาแตงโมนิดานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ครบเจ็ดชั่วโมงแล้ว

เจ้าหน้าที่นับสิบนะฮะในการที่จะปฏิบัติภารกิจในการค้นหาครั้งนี้นะครับ

ตอนนี้เจ้าที่ยังคงปฏิบัติการค้นหา

พระยาเพื่อค้นหาคุณแตงโมอยู่

นักประดาน้ำมีการแบ่งทีมแบบนี้คุณผู้ชม

ในการค้นหาต่อหนึ่งทีมเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีกลับมาเปลี่ยนทีมแล้วออกไปค้นหาใหม่นะฮะ
มีทีมเจสสกีอีก สี่ถึงห้า ลำออกช่วยกันตามหาบริเวณริมตลิ่มริมฝั่ง
ว่าคุณแตงโมจะไปขึ้นตรงบ้านของใครริมตลิ่งตรงไหนหรือเปล่า
ทีมนี้เขาเรียกว่าทีมลาดตระเวนผิวน้ำ ค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้จากนักประดาน้ำถึงแม้คุณผู้ชมจะเห็นภาพตอนนี้เนี่ย
ด้านบนน้ำอาจจะนิ่งก็ตามแต่ด้านล่างน้ำไหลแรงนะครับไหลแรงมาก
เพราะว่าหลังตีหนึ่งมาเนี่ยน้ำมันจะไหลกลับเข้ามา
ตอนสี่ทุ่มน้ำจะลงคือน้ำไหลออกไปทางฝั่งทะเล
แต่ว่าหลังตีหนึ่งจนถึงตอนนี้น้ำไหลกลับเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพญาคือไหลเข้ามาในเมือง
ซึ่งทำให้กระแสน้ำมันไหลทวนแบบนี้และการค้นหาก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ตอนนี้จะใช้แผนนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ซึ่งณเวลานี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าในการที่จะค้นหาเจอคุณแตงโม
ส่วนคุณแม่ได้ถูกนำตัวออกไปในจุดอื่นแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันต่อ

ว่าเพื่อนและผู้จัดการของคุณแตงโมมีความคืบหน้าอย่างไรหายไปไหน
และอยากจะให้ออกมาบอกว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับคุณแตงโมกันแน่
ว่าระดับน้ำตรงนี้อาจจะลึกประมาณถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมตร

ในการที่จะขี่เจ็ดสกีในการค้นหานะฮะ
คือมีคำถามว่าคุณเปิ้ลนาคอนเขาบอกหรือเปล่าว่า
คือตอนแรกคุณเปิ้ลที่ให้สัมภาษณ์มาบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจ
ว่าน้องแตงโมใส่เสื้อชูชีพหรือเปล่าตอนแรกนะที่คุณเปิ้ลบอกนะครับ
แล้วคุณเปิ้ลบอกว่าหวังหวังว่าน้องคงจะใส่
ถ้าน้องใส่เนี่ยรอดแน่นอนอย่างที่คุณปุ้ยรสลินบอก
ทีนี้ก็มีคนถามว่าตกลงพี่เปิ้ลบอกว่าน้องแตงโมใส่หรือเปล่า

บอกว่าจากการสอบถามคนพบเห็นหรือคนใกล้ชิด
คนใกล้ชิดออกมาบอกว่าแตงโมใส่เสื้อชูชีพ

ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นนะรายงานออกมาเป็นแบบนี้

คุณแม่ก็บอกนะฮะว่าเอ๊ะแปลกจังเลยทำไมผู้จัดการที่ไปด้วยกัน

แล้วตอนนี้คือผู้จัดการไปไหนตามตัวไม่ได้
ทั้งเจ้าของเรือเอ่ยทั้งเพื่อนเอ่ยทำไมไม่มีใครบอกแม่เลยอะ

การตกน้ำหรือพัดตกหรืออะไร
เพราะทุกคนก็ยังอยู่ดีแล้วทำไมถึงแบบทำไมโมตกคนเดียว
อันนี้แม่อยากรู้ว่าทำไมเพื่อนปลอดภัย
ทำไมโมถึงตกคนเดียวมันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นสิ่งที่แม่อยากรู้และเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าตอนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโมกันแน่นะครับ
เดี๋ยวคุณแจ๊กกะรีนมาบอกไทยรัฐบันเทิงของเรา
ก็จะรอรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบสถานการณ์สดกันเลยนะครับ
ปฏิบัติการในการค้นหาแตงโมนิดาเนี่ยนะฮะ